ขีดเส้นใต้วันอาทิตย์ช่วงนี้หนีไม่พ้นหรอกครับ

เรื่องการเมืองถึงแม้ว่าจะมีการเลือกตั้ง
อาจจะบอกว่าไกลไปหน่อย
สิงหาหรือไกลกว่านั้นยังไม่รู้
แต่ว่าเรื่องการเมืองก็ต้องติดตามเป็นระยะระยะ

เหลืออีกเจ็ดเดือนกว่าจะได้ข้อยุติ
โจทย์แต่ละเรื่อง
ค้างคาว่าจะปฏิรูปเรื่อง
พนักงานสอบสวนเรื่องโครงสร้าง
เรื่องอะไรต่างเนี่ยจะเอายังไง
ฉะนั้นวันนี้สองเรื่อง

เพราะคนคนนี้เคยเป็นอธิบดีกรมตำรวจ

แล้วคนคนนี้ก็มาประกาศตั้งพักการเมือง
ชื่อพักเสรีรวมไทย

คราวที่แล้วท่านบอกว่า
กำลังจะไปไปดำเนินการทางการเมือง
เป็นไงครับผ่านไปพักหนึ่งไปถึงไหน
ครับคือคือเรื่องภาคการเมืองเนี่ยผมให้คนไปจัดตั้งไว้นะครับ
ชื่อพักเสรีรวมไทยใช่ไหมฮะ

ไทยตั้งแต่สี่ห้าปีที่แล้วนะฮะ
แล้วก็มีการขัดขวางการเลือกตั้งเลยยังไม่ลงกัน
แล้วมายึดอำนาจอีกก็เลยไม่ได้ลงสักทีนะฮะ

มันก็มาจากเหตุการณ์บ้านเมืองในอดีตซึ่งไม่นานนัก
ที่มีความแตกแยกกันนะครับ

รวมพลังสร้างชาติอ๋อนี่โลโก้พัก
รวมพลังก็คือจะต้องรวมพลังมาเพื่อสร้างชาติถูกไหมฮะ
เสรีรวมไทยก็คือว่าผมเนี่ยจะเข้ามานะ
ช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆ ช่วยปรองดอง นะ ฮะ
จะเหลืองจะแรงหรือตอนนี้จะมีเขียวเพิ่มขึ้นอะไรก็แล้วแต่นะฮะ
จะต้องอยู่ร่วมกันให้ได้นะครับ
เพื่อสังคมประเทศชาติและสถาบันพระมหากษัตริย์
คนที่ทำการเมืองเนี่ยผมผมเคยสังเกตนะ
บางคนตอนแรกก็ดูคึกคัก
แต่ตอนหลังพอไปเจอโน่นเจอนี่ก็เอ๊ะไม่ค่อยเป็นดังฝันแผ่วปลาย

ตอนต้นคึกคักตอนนี้เริ่ม
เห็นปัญหาหรือยังว่ามันมันไปได้ไหมพักเรา
โอ้ตอนนี้ปัญหาเยอะแยะหมด
หลังจากที่กรรมการร่างรัฐมนูล
ร่างกฎหมายลูกออกมาอะไรต่างนะครับ

ที่กำหนดให้มีสวสองร้อยห้าสิบเนี่ย

แล้วกฎหมายลูกออกมาเนี่ยนะรับไม่ค่อยได้เลย
แต่ว่าเราไม่มีอำนาจเนี่ยแต่เราก็ต้องจำต้องยอมรับ

คือ ปัญหาของรัฐธรรมนูญที่ออกมาอย่างนี้ถูกไหมฮะ
เขาวิเคราะห์ตรงกันหมดตอนนี้
ต้องมีรัฐบาลที่มาจากผู้มีอำนาจปัจจุบันแน่
ปีแรกเนี่ยนะเพราะมีสวเป็นตัวช่วยนี่
สอสอยกมือกันเท่าไหร่ก็ไม่ได้
แล้วที่ผมถามว่าสอสอที่เลือกเข้ามาเนี่ย

คุณมาเริ่มมาร่วมประเด็จการคุณเพื่อประชาธิปไตย

คุณถึงเลือกลงเป็นตัวแทนใช่ไหม
แล้วคุณจะไปรวมกับเผด็จการได้ไง
ก็สวคือสสเนี่ยมันต้องแตกอยู่แล้วถูกไหม
ก็สสเฮงซวยดิพวกนั้น

ที่ผมกำลังจะถามผมจะถามว่า
บุคลิกของพลเอกเสรีที่ดูในไลน์ในเลย

ยึดถือหลักกฎกติกาของบ้านเมืองเป็นสำคัญ
เมื่อมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระศัตริย์เป็นประมุข
เราก็ต้องลงสู่การเลือกตั้งไง ไม่ไปปล้นเข้ามา ฮะ
เมื่อไปสู่การเลือกตั้งแล้วเนี่ยก็ต้องให้ประชาชนเลือก
ได้แค่ไหนก็แค่นั้นแต่ก็ต้องอยู่ฝ่ายประชาธิปไตย
ถ้าผมจะรวมผมก็จะรวมฝ่ายประชาธิปไตย
แต่ว่าเป็นฝ่ายค้านนะ ไม่เอาเผด็จการ
ค้านก็ค้านที่ประชาชนก็เลือกให้ผมมาทำงานเออ
ก็ไม่ได้บอกให้เป็นค้านในรัฐบาลถูกไหมฮะ
แต่ผมเนี่ยฝ่ายประชาธิปไตย ผมไม่เรื่องกับรวมกับเผด็จการเด็ดขาด อืม
เพราะพวกนี้มาไม่ชอบนี่เขียนรัฐมนูลยังไม่ชอบแล้วเลย
ผมก็ค้านรัฐบูลฉบับนี้ใช่ไหม
จุดขายของพรรคนี้อยู่ตรงไหนอยู่ตรงพลตำรวจเอกเสรีหรืออยู่ตรงนโยบายจุดขาย
อยู่สองจุดด้วยกันเลยครับ ผู้สมัครก็ต้องใส่อาศัยทั้งตัวผมทั้งนโยบาย สองจุดด้วยกัน
ทำไมฮะตัวผมเนี่ยทำงานมาจนเกษียณใช่ไหม ทำงานพี่น้องประชาชนรู้จักผมมา อ่าอ่า
จุดขายเรื่องพลเรือเสรีเป็นใครเนี่ย

ก็เรียกว่าเรียกว่าคนรู้จัก นโยบายล่ะมีอะไรที่แตกต่างกว่าพรรคอื่น ครับครับ ครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าเนี่ยเลือกพักนี้ล่ะถึงจะได้เรื่องนี้คืออะไร
ประการแรกที่สำคัญที่สุดที่คนเป็นห่วงก็คือเรื่องความปลองดอง
ถ้ายังมาจัดตั้งรัฐบาลแล้วยังทะเลาะขัดแย้งกันอีก
มันก็ไม่รอดเพราะฉะนั้นประการแรกที่สำคัญเรื่องปรองดอง
จะทำยังไง จะทำยังไงเห็นเขาทำทำกันเนี่ยที่รัฐบาลคสช. นะครับนะครับ
เขากำลังวางแผนเรื่องปลองดองมีอะไรนะมี อะไรเจ็ดหกข้ออะไรล่ะ
คืออย่างนี้มันอยู่ที่ใจคนนะก่อน อย่างผมเนี่ยจิตใจพื้นฐานของผมเลย
ไม่บังพักบังพวกรุ่นเหล่าศรีสถาบัน
เพราะฉะนั้นผมเป็นข้าราชการตำรวจมาแม้ผมจะจบจากโรงเรียนร้อยใช่ไหมฮะ
แต่ว่าผมไม่เคยแบ่งเลยผมมาจากเรียนร้อยนะ
ลูกน้องผู้ใต้บัญชาแต่ละคนมาจากมหาวิทยาลัยไหนมาจากต่างประเทศมาจากไหน
ผมให้ความเป็นธรรมเท่าเทียมกันหมดเลยนี่จิตใจขั้นพื้นฐานเลย
หรือแม้กระทั่งประชาชนใช่ไหมเราก็ดูแลตลอดเหมือนญาติพี่น้องกันจริง
ริงใช่ไหมฮะอันนี้จิตใจพื้นฐานของผม
เพราะฉะนั้นเมื่อพอผมมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะทุกพรรคการเมืองนะพี่น้องประชาชนก็จะต้องเป็นหนึ่งเดียวกันทั้งหมด
แต่ว่าบุคลิกของพลเอกเสรีนะที่คนที่ติดตามมาเนี่ยเป็นบุคลิกของคนยอมหักไม่ยอมงอนะ
แล้ววันหนึ่งเนี่ยจะมาปลองดองอย่างน้อยเนี่ยกับทหารนี่ก็ยุ่งแล้วนะ
ผมว่าไม่ยุ่งนะฮะเพราะอะไรรุ่นหลังผมตั้งสิบกว่ารุ่น
ปัจจุบันนี้มีคุณประวิตรอายุมากกว่าผมคนเดียวเท่านั้นนะพบทบพบเหล่าทัพพบตร
หรือแม้กระทั่งออกไปประหลักกระทรวงน้อยกว่าผมเป็นสิบปี

นับถือเพราะผมให้ความเป็นธรรมกับเขาแล้วผมมาโดยชอบ ใช่ไหมฮะ
ผมไม่ได้ปล้นใครเข้ามานี่
ช่วงช่วงที่ในไลน์เห็นที่เขาวิพากษ์วิจารณ์ไปอัดรายการเที่ยวน่งที่นี่เขาส่งมาให้ผมดูนะ
ผมก็นั่งนั่งดูว่าคุณเสรีไปพูดที่นั่นที่นี่โอ้โหดูเดือดรุนแรง
อัดเขาทั้งนั้นเนี่ยแล้วไม่ ไม่มีใครมายุ่งอะไรเลยเหรอ
ไม่มีเนี่ยครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผมพูดด้วยความจริงทั้งนั้น พิสูจน์ได้ใ ช่ไหมฮะ นะ อืมฮะ ฮะ
ไม่ใช่พูดเลอะเทอะเปื้อนไม่มีเหตุมีผลไม่มีข้อได้จริงไม่มีข้อกฎหมายอะไรต่างๆนะ
ทีนี้จุดขายเรื่องนโยบายหนึ่งเรื่องสร้างความปลองดอง
สองก็ความอยู่กินดีของประชาชน ความลดความเหลื่อมล้ำนะของชนในชาติ ฮะ
ตอนนี้คอสชมาปกครองมันยิ่งห่างกันมากขึ้นพูดตรงนะฮะ

วิธีการทำยังไงลดความเหลื่อมล้ำในเรื่องใหญ่นะทำยังไงทำยังไง โอ้มันพูดไปเวลา
ไม่มีเวลาเอาให้เห็นภาพว่าถ้าจะลดความเหลื่อมล้ำเนี่ยพลตำรวจเอกเสรีทำยังไง
ครับ คือตอนนี้คนทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่นะจะเห็นแก่ตัวเอา ตัวเองเป็นหลักกันนะฮะอืม
เพราะฉะนั้นในส่วนราชการทั้งหมดเนี่ยนะ คุณพี่ภาพไปดูนะจะเอาลูกหลานตัวเองเข้าหมดเห็นไหม
เหมือนอย่างลูกน้องชายคุณประยุทธ์เนี่ยเอาลูกตัวเองเข้าบอกเป็นเรื่องปกติใครก็ทำทั้งนั้น
ไม่ใช่นะผมไม่เคยทำเลยนะแต่คนอื่นทำอยู่เห็นไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราปิดโอกาสตรงนี้ทั้งหมดใช่ไหมลูกชาวบ้านจะมีโอกาสเข้ามา
เป็นตำรวจเป็นทหารเป็นข้าราชการเป็นนู่นเป็นนี่อะไรต่างๆนะ
เรื่องที่ดินทำกินอะไรต่างเนี่ยเราจะต้องลงไปเข้าตรวจสอบดูแลใ ช่ไหม ฮะ ฮะ
เพื่อให้ทุกคนนะพูดง่ายมีปัจจัยสี่พร้อมอาหารเครื่องนิยมที่อยู่อาศัย
งบประมาณมันจะเทไปกระทรวงไหน

ผมก็เอาแต่พวก ผมน่ะ กระทรวงผมน่ะอืมอืมอืม

เพราะฉะนั้นถ้าเรากระจายงบประมาณ
กระจายความผาสุขกระจายทรัพยากร

ได้กระทรวงกระทรวงเดียวบริหารกระทรวง

บุคลิกของพลตำรวจเอกเสรี

วนสสเข้าไปเพื่อรับผิดชอบกระทรวงกระทรวงเดียวนั่นนะ
ผมตอนนั้นคิดตอนที่ผมตั้งพักใหม่
กฎหมายเก่าใช่ไหมครับ
ผมคิดว่าถ้าตามกฎหมายเก่าเนี่ยนะ

ถ้ากระทรวงเกี่ยวกับความมั่นคงผมจะรับผิดชอบเอง

มหาดไทยตำรวจทหารทหารอะไรเนี่ยนะฮะ

เขาดูแลกันไปผมไม่จำเป็น
อะไรหนึ่งก็ต้องผมสองก็ผมกับคนนู้นคนนี้ ไม่จำฮะเอออันนี้
ถ้ารัฐมนูลใหม่รัฐมนูลใหม่เนี่ยทุกคะแนนมีปัญหามีความหมาย
ส่งไปหลายเขตแล้วเก็บเกี่ยวคะแนนมา
วันนั้นคุณเสรีบอกผมว่าอาจจะเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ
ผมคิดคิดว่ายังต่ำผมได้ห้าล้านนะ

ล้านเสียงไปเอามาจากไหนตั้ง๕ล้าน

แล้วเสรีพิสุทธิ์ไม่ได้ห้าล้านได้ไง

คุณ ชูวิทย์ยังได้ตั้งล้านหนึ่ง เก้าแสนเก้าน่ะเออ เออ

เสรีมันต้องเหนือกว่าชูวิทย์สิ โอ้โหนะ

เดี๋ยวคุณชูวิทย์จะไปตีแสกหน้าผม

โอ้โหท่านลงไปเถอะนะนะ
ผมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ

ยกเว้นพวกที่กำลังขึ้นตอนนี้ไม่ใช่

ลูกน้องแฮปปี้มีความสุขทั้งหมด
เพราะผมคิดเป็นผมให้ด้วยความเป็นธรรม

เขาบอกคนที่เคยเป็นอธิบดีตำรวจ
เวลาพ้นหน้าที่แล้วลูกน้องก็ไม่

สัมผัสได้ไหมว่าลูกน้องยังเอากับเราอยู่

ผลไม้ก็ไม่เคยซื้อกิน

ลูกน้องมันเหมือนรู้ยังไงก็ไม่รู้ข้าวจะหมดแล้วผลไม้จะหมดแล้ว
มันส่งมาให้ตลอดทั้งปีทั้งชาติอย่างเงี้ยนะ เออ
อันนี้สะท้อนว่าเขายังรักเราอยู่ไปไหนเจอลูกน้องเก่านี้ยังอุ่นใจอยู่
โอ้โหทั้งนั้นเลยผมเป็นพบนะที่ตำรวจพูดว่า
ตั้งแต่มีอธิบดีตำรวจและผู้จัดการตำรวจแห่งชาตินะ
มีพลตำรวจเอกเผ่ากับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ผมพูดไปอย่าหมั่นไส้ผมก็ได้
เอกเผ่ากับพลเอกเสรีพิสุทธิ์ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
นะซึ่งผมเองเทียบท่านเผ่าไม่ได้หรอก
ท่านเผ่าท่านเบอร์สองของประเทศเลยตอนนั้นนะ
ถูก เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยด้วยนะ แต่ผมเนี่ยตัวคนเดียวอย่างเงี้ย
อ่าผมถาม ผมถามใหม่ เด็กรุ่นหลังเขาอาจจะไม่รู้จักวีรบุรุษนาแก แต่ผมมีสมองผมบริหาร
รุ่นพวกผมนะไม่ต้องห่วงไม่ถามประโยคนี้นะรุ่นพวกผมนะ
แต่ถามเด็กรุ่นใหม่ถามว่า อะไรคือผลงานเด่นที่สุดตอนที่เป็นผบตร.
เป็นพบตรก็บริหารจัดการนะฮะ
พบตรเนี่ยไม่ได้สนใจที่ไปปราบปรามโจรผู้ลงผู้ร้ายอะไรนะ
เราต้องบริหารจัดการนะองค์กรของเราเนี่ยนะ
ให้มีแผนงานมีงบประมาณคนให้ดีทุกสิ่งทุกอย่างต้องพร้อม
แล้วให้ลูกน้องขับเคลื่อนไปนะอย่างมีประสิทธิภาพเป็นระบบ
เนี่ยผมบริหารอะไรต่างเยอะแยะไปหมดที่ขึ้นมาอยู่ตอนนี้นะ
ถ้ายกตัวอย่างเนี่ยเล็กเนี่ยนะเอาตัวอย่างเล็ก
เห็นไหมเดี๋ยวนี้บริหารกันง่ายมาก
อะไรอย่างเงี้ยนะ ง่ายมากนะระบบการบริหารต่างๆภายในเนี่ยถ้าพูดยาวเยอะแยะนะ อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า

เพราะเดี๋ยวจะพักและจะชวนคุย
เรื่องการปฏิรูปตำรวจ
จะชวนคุยเรื่องปฏิรูปตำรวจว่าที่เขากำลังทำทำกันเนี่ย

เขาจะทำเรื่องสอบสวนเป็นอย่างนี้

ก็จะทำเรื่ององค์กรใหม่เป็นอย่างนี้
เออย้อนกลับมาถาม
คนที่เคยปกครองตำรวจ ครับ
และที่บอกว่าประสบความสำเร็จคิดยังไง
งั้นขอพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกับ
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ครับ
เมื่อกี้ท่านเลื้อยลงมาเรื่องตำรวจก็ดีแล้ว ครับ

เขากำลังประชุมกันทุกวันตอนนี้

มีข้อเสนอของอนุกรรมการในชุดของ
คุณเสรีสุวรรณภานนท์ ครับ
ว่าตำรวจควรจะกระจายอำนาจ
พูดกันถึงเรื่องจะมีตำรวจจังหวัด
พูดกันถึงว่าไม่ต้องให้ส่วนกลางไปยุ่งมาก
พูดกันถึงว่าอำนาจการโยกย้ายแต่งตั้ง

เวลาจะอะไรบูรณาการกำลังกันเนี่ย

ฉะนั้นเนี่ยตำรวจค้านว่างั้นเถอะ

จะไปมองประเทศที่เจริญแล้วเป็นหลักนะครับ
อย่างอเมริกาก็มีตำรวจรัฐ
รัฐใครรัฐมันมีกฎหมายใครกฎหมายมันโดยเฉพาะนะ

ของเราเป็นรัฐเดี่ยวประเทศเราเล็ก
ประเทศเราประเทศเดียวเท่ากับรัฐรัฐเดียวเนี่ย ใช่ไหมฮะ เราจะมาทำอย่างเขาเนี่ยเหมาะไม่เหมาะใช่ไหม บางคนสมมติจากคุณเสรีบอกว่าเหมาะนะฮะแต่ผมในฐานะที่เป็นตำรวจเก่า มองปัญหาเห็นมาเป็นระยะเวลา จนเกษียณแล้วเห็นมาจน อ่าอ่า อ่าอ่า อืม อืมอืม
ปัจจุบันนะฮะผมเรียนตรงว่า

จังหวัดมันมีความพร้อมนะครับ มันมันก็พอจะเป็นไปได้เหมือนกัน
แต่ผมดูแล้วไม่มีความพร้อม
อะไรอะไรที่ว่าไม่พร้อมคือยัง
ถ้ากระจายลงไปนะฮะถามว่าถ้าจังหวัดมีเงินเดือนให้ตำรวจไหม
ก็เงินเดือนส่วนกลางไง แต่ว่าในสาย งานไงอ้าวทำไมเมื่อ
กระจายเข้าไปแล้วเนี่ยทำไมจังหวัดไม่รับผิดชอบ

จะเอาไปเป็นตำรวจจังหวัดก็จังหวัดต้องรับผิดชอบให้หมด

จังหวัดไม่ต้องหาเงินมาจ้างตำรวจ

แต่ว่าในสายงานปกครองบังคับบัญชา
ใครเป็นตำรวจเริ่มที่ไหนก็จบอยู่จังหวัดนั้น
ไม่ต้องย้ายจากขอนแก่นไปอยู่สงขลา
จากพัทธลุงมาอยู่มหาสารคามสมมุติอย่างนี้นะ ไอ้ตรงนี้
ตรงนี้ดีคือว่าคนมีภูมิเนาที่ไหนเกิดที่ไหน
ให้เป็นให้สมัครสอบตำรวจในภาคนั้นโต
ในพื้นที่จังหวัดนั้นก็โตโตโต

ใช่จนกระทั่งเป็นผู้บังคับการถึงจะไปย้ายไปได้อะไร

ครับ ฮะ ถูกไหมก็ เป็นภาพไปแล้วตำรวจก็รับราชการ

ซึ่งอันนี้มันจากอดีตนะเก่า
มองว่าถ้าให้ตำรวจไปอยู่ในบ้านเกิดของตัวเองจะไปสร้างอิทธิพล
ซึ่งมักผู้บัญชาในอดีตดั้งเดิมจะมองเป็นลบไว้ก่อน
แต่ความจริงไม่ใช่หรอกถ้าเขาไม่ได้ไปอยู่ในพื้นที่ของเขาเนี่ยนะ
อย่างน้อยก็มีญาติพี่น้องพี่น้องอะไรต่างใช่ไหม

เขามีญาติพี่น้องหยิบยืมดูแลมีเทือกสวนไล่นา
นอกจากจะเป็นตำรวจแล้วก็ประกอบอาชีพได้
อันนี้ไม่ได้ปรับโครงสร้างแต่ว่ามาปรับว่าปรับปรับอะไรใช่

กฎรับสมัครการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจอะไร
แต่เขาบอกอันนี้มันเหมือนปะผูมันไม่ใช่ยกเครื่อง
ไม่ใช่ฮะคือไอ้ตรงนี้ดีนะฮะแต่ตรงที่จะพูดอย่างคุณเสรีว่า
ให้ลงไปนั่นเลยเนี่ยถ้าเราลองดูว่าในระบบตำรวจตอนนี้นะ
อย่างสถานถ้าไปในจังหวัดใช่ไหม
มันก็จะมีแค่สถานีตำรวจถูกไหม
หรือไประดับผู้บังคับการมันก็จะสูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งใช่ไหมฮะ
ถามว่าคนระดับที่ทำงานตั้งแต่เริ่มต้น
ร้อยตำรวจตีไปอยู่ที่สถานีตำรวจ
โตขึ้นจนถึงภูมิกับอยู่ที่สถานีตำรวจ
หรือในกองคับการก็อาจจะมีถึงผู้บังคับการนะ
ตรงนี้ถามว่าตรงนี้คนที่ห่วงใหญ่ก็คือการป้องกันปราบปราม
หรือการสอบสวนอะไรต่างๆเนี่ยประสบการณ์มันมีแค่ไหน ถูกไหมฮะ แล้วยังดูอย่างอย่างอืมอืมอืม
อย่างดูของศาลเขามีสารชั้นต้นใช่ไหม มีสารอุทธรณ์ใช่ไหมมีสารดีกาใช่ไหมฮะ
ถามว่าสารอุทธรณ์เนี่ยจะเป็นผู้ที่มีความรู้ประสบการณ์สูงกว่าศาลชั้นต้นไหม
สารดีกาจะเป็นผู้มีความรู้ประสบการณ์สูงกว่าสารอุทธรณ์ไหม

เรื่องการแก้ปัญหาโยกย้ายแต่งตั้งผมผมต้องตัดบทซะตรงนี้เดี๋ยวไม่มีเวลา
มีคนเสนอบอกว่าเอ๊ะเวลากตเนี่ย ไม่ใช่กตย้ายตุลาการเนี่ย เขาจบที่กตเลยการเมืองอย่ามายุ่ง กตร ครับ ครับ
กอย้ายอัยการเขาจบที่กอคณะกรรมการ อัยการ การเมืองอย่ามายุ่งครับครับครับครับ
เขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยทำไมตำรวจกตรเนี่ย แต่งตั้งผบตรโยกย้ายข้าราชการ
จบที่กตล การเมืองอย่ามายุ่ง ได้ไหม?
ได้สิครับก็ถ้า คุณประยุทธ์ยอมเสียสละนะฮะเพื่อให้มันเจริญจริง
ก็ออกมาตราสี่สิบสี่มาเลยตอนแรกมันมีพรบตำรวจใช่ไหมฮะ
ว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นผู้มีอำนาจแต่งตั้งผู้จัดการพลข้าราชการยศพลตำรวจเอกเนี่ยเป็นผบตร.
มาคุณประยุทธ์มาใช้มาตราสี่สิบสี่ว่าให้ผบตรเสนอรายชื่อรองผบตรเพื่อให้เป็นผบตร.
ใช่ไหมฮะ ไม่ไม่ใช่ใช้มาตราสิบหมายถึงว่าทำออกมาเป็นกฎหมายเลยได้ไหม
ว่า กตรแต่งตั้งผบตร แล้วหลังจากนั้นผบตรก็ไปจัดการเอง
ผมเสนอว่าให้ตำรวจเขาเลือกกันเอง ใช่ไหมฮะเหมือนเหมือนอย่างข้าราชการตุลาการเขาเลือกประธานเลือกประธานศาลฎีกาไง อ่าฮะ
จะจะเป็นพบตรนี่ไม่ใช่นายกมาแต่งตั้งนายกแต่งตั้งผบได้คนเดียวก็เท่ากับแต่งตั้งตำรวจทั้งประเทศ
เพราะฉะนั้นก็ควรจะให้ข้าราชการตำรวจเขาเลือกผู้บัญชาคือเลือกผบตรกันเอง นะลักษณะนั้นใช่ไหมฮะ อ่า
ซึ่งมันต้องแยกกับกตลใช่ไหมฮะ การที่มาของผบตรเนี่ย ก็คือให้ข้าราชการตำรวจเขาเลือกอ่า อืม
ถึงเวลาก็ส่งชื่อไปลำดับหนึ่งสองสามสี่ห้าตามอาวุโสไปเนี่ยให้เขาเลือกเขาจะเลือกใคร
อันนี้การเมืองไม่ยุ่งแน่ การเมืองไม่มาก้าวไกลไม่ไม่สั่งซ้ายสั่งขวาไม่ได้ ไม่ยุ่งแน่ เพราะฉะนั้นคนจะเป็นผบตรเนี่ยก็อิสระถูกไหม
อิสระก็บริหารงานจากความรู้ สี่สิบ ปีเนี่ยได้อย่างเต็มที่ถูก
แต่ถ้ามีการเมืองนะบังคับอยู่อย่างนี้นะไม่มีทางที่เป็นรายได้เลย
ทีนี้มันก็เชื่อมโยงถ้าพบตรการเมืองสั่งไม่ได้
กระบวนการสอบสวนที่มีปัญหาอยู่ในขณะนี้ ก็น่าที่จะเป็นอิสระไปโดยตัวใช่ไหม
คือคืออย่างนี้ฮะ อย่างอย่างกตเนี่ยใช่ไหมของศาล การเมืองยุ่งไม่ได้อ่า อ่าอ่า
การเมืองยุ่งไม่ได้ตำรวจการเมืองถ้าบอกยุ่งไม่ได้แล้วมีปัญหา
ถามผมว่าทหารเนี่ยปลอดการเมืองไหม ทหารยังไม่ยอมให้การเมืองเข้ามายุ่งเลยสมัยก่อนเอออะ
สมัยแต่ก่อนพลเอกอาทิตย์นะแวดขึ้นมานิดเดียวพลเอกเปรมย้ายเลย
ตำรวจเนี่ยเคยมีอยู่ช่วงนะตอนนั้นย้ายผบตรไม่ได้ก็ใช้วิธีการไปช่วยราชการ
ไม่ใช่ย้ายย้ายไม่ได้ฮะในในในตามพรบตำรวจเนี่ยนะเขาก็ว่า
ถ้าจะย้ายไปในส่วนแล้วคือตำแหน่งพบตรเนี่ยมันไม่เหมือนทหาร
แต่ตลมีอันเดียวเนี่ย นะเป็นผบตรมีไปไหนอะ ฮะ
เพราะฉะนั้นในพรบตำรวจปีสี่เจ็ดเนี่ย
เขาถึงบอกถ้าจะย้ายพบตรออกไปนอกหน่วย

อย่างเอาล่าสุดเนี่ยพลเอกวิเชียรพลศรี

คือย้ายไปสมช สมยสภาความมั่นคง

คือเจ้าตัวตกลงแต่ถ้าเจ้าตัวไม่ตกลงใช่ไหมฮะ

แล้วจะแก้ตรงนี้ยังไง
แก้ตรงนี้ผมก็ฟ้องศาลนะศาล
สารปกครองชั้นต้นให้ผมชนะ

แล้วนี่ผมผมไปสารปกครองสูงสุดด้วย
เพราะผมเรียกค่าเสียหายด้วยยังไม่จบเลย
นี่ขนาดว่าโทษนะที่ท่านบอกว่า
เป็นตำรวจเป็นพบตรที่ตำรวจ ชื่นชม
ยังหนีไม่พ้นการเมืองเลยยังเจอเลยนะ
ใช่ดิอย่างนี้ถ้าจากทิพย์แอะนิดเดียวเป็นไง

จากที่ไปก็เปลี่ยนศรีวรามาเลยดิ

ไม่เหมือนปกติรัฐบาลปกติเขา
ประเด็นหลักที่จะให้ตำรวจปลอดจากการเมืองเนี่ย
ก็คือ ต้องลดอำนาจ คือ
นายกรมตรีไม่ให้มาแต่งตั้งพบตร.

กตรมาจากการเลือกตั้ง
ต้องต้องกตลก็ไม่ใช่นายกมาเป็นประธานกตล.
คือคือกตรมันมีสองส่วนนะท่านก็ทราบนะ

กลับมาจากผู้ทรงคุณวุฒิที่เลือกตั้ง

คือ นั่นมันของ เก่า ท่านนั่นมัน นั่น ต้องมาจาก เลือกตั้งต้องต้องเสียงมากกว่า

ไอ้กตลของคุณประยุทธ์เนี่ยนะ
มีหนึ่งนายกรัฐมนตรีเป็นประธานกตล.

ผู้ทรงวุฒิสองคนที่ผ่านการเลือกตั้งจากผ่านความเห็นชอบจากสภา
มีแค่นี้ผู้ทรงวุฒิไม่ได้มีมากเลยนะ มีแต่ตำรวจทั้งนั้น มีแต่ตำรวจทั้งนั้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อสองวัน ก็ก็ก็ ก็สั่งได้
รองผู้จัดการท่องเที่ยวอ่า อันนี้ข้อข้อเสนอของท่านคืออะไรที่จะให้ตำรวจปลอดการเมืองคือ คือหนึ่งนายกอ่าผบตรนะต้องได้รับการแต่ง อ่าอ่า อะไรลงคะแนนนะจากข้าราชการตำรวจ

กตลนะฮะประธานกตลต้องมาจากอดีตผู้จัดการตำรวจ
ชาติที่สมัครใจแล้วให้ข้าราชการตำรวจนะเลือกกันขึ้นไป
อันนี้ผมพูดไม่ได้ไหมผมอยากเป็นนะ เพราะผมไม่เป็นหรอก นะ แล้วคน เออเอออ่า อ่าอ่า
ถ้าผมเป็นคนกำหนดกฎิกาแล้วผมไม่ควรจะลงมาแข่งขันเองถูกไหม
ถ้าผมเป็นคนเขียนกฎิกา นะแต่รัฐบาลเป็นไง ฮะฮะ
เขียนกฎิกาเองลงแข่งเองด้วยอะไรด้วยนะซึ่งมันไม่ถูกต้องนะ
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่เรื่องเรื่องงานสอบสวน
ที่เป็นต้นตอของความไม่ยุติธรรมในขั้นต้นและมีปัญหามากมายจนเรียกร้อง
เกิดกรณีบอสกระทิงแดงเกิดกรณีนั้นกรณีนี้จนชาวบ้านทนไม่ไหว
บอกทำยังไงให้ปฏิรูปสอบสวนเนี่ย
คือชาวบ้านไม่รู้หรอกทุกส่วนราชการมันมีทั้งคนดีคนไม่ดี
ศาลปีหนึ่งไล่ออกกี่คน นะไล่ผู้พิพากษาออกกี่คน แต่อืม อืม
เขาปิดเงียบเลยเขาไม่ต้องการให้ภาพลักษณ์องค์กรเขาเสีย
ถูกไหมเยอะนะนะขนาดเป็นคนที่มีความรู้ยังมี
ยังมีการทุจริตคอรัปชั่นยังถูกไล่ออกตั้งเยอะ
แต่ประชาชนไม่รู้อัยการน่ะถูกไล่ออกกี่คนเห็นไหม เนี่ยฮะอืม
ผมถือมันพอดีเนี่ยปล่อยวัดอาชญากร เอ่ยชื่อในภัยจิตปอประตูน้ำนะ
ทุกคดีลักวิ่งชิงป้นฆ่ากันเล่นการพนันพรบเช็ควิ่งราวทรัพย์
แล้วถามว่า ตำรวจกับอัยการไหนดีกว่ากัน อ๋อ
ฉะนั้นเอาอายการมาร่วมสอบก็ไม่ใช่แก้ปัญหา ไม่ได้แก้ปัญหาท่าน
เวลาโทษนะเขาซื้อก็ซื้อทั้งตำรวจทั้งอายการจบเลยทีนี้
ผมพูดนะแล้วผมเนี่ยต้องเอาข้อที่จริงมาพูด
ผมเป็นภูมิกับมุกดาหารผมไปให้คนไปจับการพนันที่ว่านใหญ่
จับมาตั้งแต่สารวัตรกิ่งอำเภอเรื่อยลงมาเลยนะ
ประหลัดอำเภอ ราษฎรมาสามสิบสี่สิบคนใช่ไหมผู้จัดการโทรมา
เฮ้ยเสรีมึงให้ไปจับตำรวจอย่างนั้นยังไงไปจัดการให้เรียบร้อย
เราก็เป็นผู้ใต้บัญชายังมีต้องฟังคำสั่งบ้างนะ
ก็ทำสำนวนมาปั๊บปั๊บสั่งไม่ฟ้องใช่ไหมส่งไปอัยการปั๊บ
เดี๋ยวเด็กมาพูดนะท่านเขาจะขอคนละสองพันห้า ถึงจะสั่งไม่ฟ้อง
ผมบอกให้ไปนะ ให้ไปคนละสองพันห้าร้อย สี่สิบคนเท่าไหร่ก็ให้ไป อ่า ฮะฮะฮะ
พอรับไปปุ๊บรุ่งขึ้นผมก็ตำรวจนะ น้ำมันเบรกลาดรถหมดเลย อ่า
ดูดิเงินจะพอไหม นะไม่ กล้ามาแจ้งความด้วย เออ เออ เออ
รายการคนนี้ต่อไปก็ถูกไล่ออกเนี่ยที่มุกดาหาร
ที่กำลังจะบอกคือว่าอย่าเพ่งแต่ตำรวจ
ในกระบวนการยุติธรรมมันมีขั้นต้นขั้นกลางขั้นปลาย

ผมจับอายการจังหวัดนะอายการรองอายการจังหวัดด้วย

ถ้าเขาจะปฏิรูปกระบวนการสอบสวนข้อสรุปของท่านที่เป็นข้อเสนอคือ
ก็คือพนักงานสอบสวนเนี่ยนะฮะมันจะต้องแบ่งเป็นระดับชั้น
สถานีตำรวจพนักงานสอบสวนหนึ่งถึง

กองบัญชาการ หนึ่งถึงแปด สำนักงานตำรวจแห่งชาติ หนึ่งถึง สิบ
เพื่ออะไรเพราะพนักงานสอบสวนระดับสถานมันมีความรู้ประสบการณ์แค่นี้
แต่พอการก็สูงกว่าใช่ไหมฮะ

พอระดับกองบัญชาการก็ยิ่งเชี่ยวชาญขึ้นระดับต่อรอก็ยิ่งขึ้น

ต้องระดับตลไปทำ ใช่ไหมถึงทำสำเร็จ ครับ

ฆ่าแปดศพภาคใต้

ถ้าปล่อยให้จังหวัดทำทำได้ไหม

เวลาหมดแล้วถามประโยคเดียวตอบสั้น
คาดหวังกับคณะกรรมธิการกรรมการปฏิรูปตำรวจ

จะบอกยังไงผมก็ไม่พูดไม่นั่นนะ
ก็ทางคณะกรรมการเป็นรูปก็ส่ง
เลขาฝ่ายอนุกรรมการต่างมาสัมภาษณ์ผมตั้งสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง
นะผมก็ให้ผมก็ให้ข้อมูลไปหมดแล้วนะ
แม้กระทั่งเรื่องอายการที่จะพยายามก้าวลงมาสู่กระบวนการสอบสวน
ตำรวจพยายามจะก้าวขึ้นไปชะลอฟ้องของผู้พิพากษานะผมก็อธิบายให้เกลี้ยงว่ามันเหมาะไม่เหมาะ
พลเอกบุญสร้าง ฝากผีฝากไข้ได้ไหมเรื่องนี้?
คือท่านเป็นคนดีนะแต่ท่านจะฟังข้อที่จริงได้แค่ไหนยังไงผมผมไม่แน่ใจ
ครับ เอาล่ะท่านผู้ชมครับเสียดายเสียดายเวลาหมด นะฮะ
คุยกับพลเอกเสรีพิสุทธิ์ทีไรสนุกทุกทีเอาไว้สักพักหนึ่ง เชิญมาคุยกันใหม่ ครับ ครับ
วันนี้ขอบคุณที่มาเป็นแขกเชิญของเรามามีอะไรสักประโยคท้าย
ก็ผมก็ฝากทุกท่านไว้นะฮะว่าสำหรับตำรวจเนี่ยนะฮะมันมีทั้งดีทั้งไม่ดีปะปนกันนะฮะ
แต่การจะพัฒนาอะไรปรับปรุงอะไรตำรวจเนี่ยผมอยากให้เน้นเรื่องการพัฒนาคนมากกว่า
ไอ้ระบบนะจะไปอยู่ไหนมันเรื่องเล็กเอาตำรวจนะให้เป็นคนดี
มีความรู้มีความสามารถมีจริยธรรมมีขวัญกำลังใจสวัสดิการที่ดี

วันนี้พลตำรวจเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทกับผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ดีครับครับพี่